มาดูความตั้งใจความพยายามของตำรวจนายนี้
ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน
ไปดูกันว่าตำรวจนายนี้เนี่ยทำยังไง
เมื่อมีประชาชนมาแจ้งความบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนมากค่ะ
เพราะว่าถูกผีตายโหงตามรังความค่ะ
เกิน สิ่งใดที่ข้าทำไม่ถูกต้อง นอกจากเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้อันตรธานหายไป สาธุ สิ่งใดที่ข้าทำไม่ถูกต้อง เมื่อเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้อันตรธาน สาธุ สา
ธุ สาธุ สาธุ สาธุ ตกแม่
สามที โอเค เอากระเป๋าวางมันนี่
เป็นอันจบสิ้นนะก็จะดีขึ้น พิธีจริงจังเลยนะจริงจังเลยคุณนัทนายใช่

ที่เห็นอยู่เนี่ยคือร้อยตำรวจเอกอภิวัตถาวรค่ะ

ท่านก็ไปที่บ้านเลยไปที่เกิดเหตุเลย

แล้วไปนำเจ้าทุกข์เนี่ยค่ะ
ประกอบพิธีไล่ผีปัดรังความจากผีตายโหงนะคะ
คือเขามาแจ้งความบอกว่าเขาโดนผีตายโหงรบกวนทั้งคืนเลย

ก็มาร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากร้อยเวรไปช่วยหน่อย
ไปช่วยไล่ผีตายโหงที่มารังความหน่อยนะคะ
เราไปคุยกับนายตำรวจท่านนี้ค่ะร้อยตำรวจอภิวัฒน์เนี่ยก็บอกว่า
เขามาแจ้งความพอฟังความร้องทุกข์แล้วเนี่ย
ก็เลยรู้ปัญหาของเขาว่ามีผีตายโหงมารังความรบกวน
อิดโรยจนไปทำงานไม่ได้ค่ะเพราะว่าอดนอนมาตลอดเลย
ก็เลยไปที่บ้านพักนะคะ
ก็ให้ผู้เสียหายไปชี้จุด
ว่าตรงไหนที่ผีตายโหงมารังความมันเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าพิธี
นำสวดเลยค่ะนำสวดนำท่องคาถา

เพื่อให้เกิดความสบายใจส่วนหนึ่งนะคะ
แล้วก็คลายความเดือดร้อนความทุกข์ใจ
ปรากฏว่าหลังจากประกอบพิธีแล้ว
ก็ทราบว่าผู้ชายคนนี้ก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติสุขค่ะคุณทัศนัย

ไม่มาแล้วสิ่งรบกวนไม่มีแล้ว
เขาบอกตอนกลางคืนเขากับลูกก็หลับสบายเหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะ
พอดีชาวบ้านเขาก็มาขอความช่วยเหลือ
เนื่องจาก นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วครับ
ก็มี อ่าผีเอ่ยสัมภเวสีเอ่ยนะครับ ทั้ง ส่งเสียงดังกลางค่ำกลางคืน
ได้ยินเสียงวิ่งเสียงเดินบนบ้านทุกวันทุกคืนอย่างเงี้ยครับ
ลูกก็นอนไม่ได้ร้องไห้ ก็เลยมาขอความช่วยเหลือครับ เราก็ไปทำให้ครับ
คือเขาก็มาหาเราเพราะเขาต้องการความสบายใจ
ต้องการให้เราช่วยเหลือนะครับเขาก็เหมือนผู้ป่วยคนหนึ่งแหละ
ที่ป่วยต้องไปหาโรงพยาบาลไม่ไม่ไม่สบายใจก็มาหาร้อยเวร
ช่วยเข้าไปครับจะทำที่ทำได้ครับ
ดูจากที่ท่านให้สัมภาษณ์แล้วคือท่านมีความตั้งใจจริง
คาถากับพิธีที่บอกให้ท่องตาม
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าท่านไม่ได้มั่วนะคะ
รองอภิวัฒน์บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็ศึกษามาจากครูบาอาจารย์ตามความเชื่อท้องถิ่นของทางเหนือ

ด้วยความตั้งใจที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ย
คือเหมือนกับได้บำบัดทุกข์ให้กับประชาชน
แล้วเขาก็รู้สึกดีขึ้นจริงนะคะ
ตำรวจไทยทำได้ทุกอย่าง โอ้ค่ะ